คุณผู้ชมไม่อยากลงทุนแต่อยากต่อยอดอาชีพ
สิ่งที่ดิฉันพูดมาขีดเครื่องหมายเท่ากับขโมยค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นผู้ชายคนนี้คุณ
เขาขายลูกชิ้นทอดแต่เขาไม่มีเตาแก๊ส
เขาก็เลยไปขโมยเตาแก๊สปิ๊กนิก
เอามาขายลูกชิ้นทอดต่อยอดธุรกิจ

เขาจะต่อยอดธุรกิจของเขาเองยังไง

ใช่ก่อเหตุแบบนี้แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้

ถังมันใบปุ๊กปิ๊กอะถังปิ๊กนิกอะค่ะ
มันก็เล็กนะห้าโลเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่เกิดขึ้นตอนเที่ยงเลยค่ะ
เที่ยงเมื่อวันที่ หก ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้นายอุกฤษวงลังกา
อายุ สี่สิบสาม ปีนะขี่มอเตอร์ไซค์มา
่องไปขโมยถังแก๊สปิ๊กนิกขนาด๕โลแล้วก็หนีไป
ตอนเย็นเจ้าของร้านเขาจะมาเปิดร้านขายผัดไทย
เอ้าจะขายผัดไทยยังไงอะเนี่ย
ไม่มีแก๊สจะผัดยังไงล่ะเนี่ยเส้นมันก็แข็งหมดสิคะ
ทีนี้ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
อะถังแก๊สเนี่ยโดนขโมยไป
เจ้าของร้านผัดไทยก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพสารพีค่ะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางไหนต่อ
เขาขี่ไปจากสารพีเนี่ยนะไปตามเส้นอำเภอเสมิง
ออกไปที่ปลายออกไปน่ะแม่ห้องศรเนี่ยค่ะ
ระยะทาง ร้อยห้าสิบ กิโลคุณผู้ชม
แล้วตำรวจเนี่ยนะก็เก่งตามสืบจนรู้ที่อยู่เลย
ทีนี้ ประสานไปค่ะไปจับกลุ่มตัวที่บ้านพัก
แล้วบ้านพักเนี่ยเปิดเป็นร้านขายลูกชิ้นทอด
ไปจับกลุ่มได้นี่ตอนที่ไปรวบตัว

แล้วต้องฟังนะเพราะว่าตำรวจเขาก็ถามพ่อค้าคนนี้
ไหนบอกมาสิไปขโมยทำไม
แต่เขาเล่าประวัติเขาให้ฟังเนี่ยย้อนประวัติไปเลยนะ
ปีหกสองปีหกสองเนี่ยเคยไปขโมยของ
แล้วก็ต้องโทษที่เชียงใหม่นะ

ตอนนั้นนะคุณตำรวจผมกลับตัวกลับใจแล้ว
มาทำอาชีพผมก็อยากทำอาชีพสุจริตนะ
ลักขโมยใครละมาเปิดร้านลูกชิ้นทอดละกัน
ตอนนั้นผมก็ใช้เตาถ่านโอ๊ยขายดีมากคุณตำรวจ

ทีนี้ใช้เตาถ่านต่อไปก็ไม่สะดวกแล้ว
จะซื้อเตาแก๊สมันก็แพงคุณตำรวจ
ผมก็เลยตัดสินใจลงทุนขับรถจากอำเภอปายแม่ฮ่องสอนเนี่ย
กิโลมาขโมยถังแก๊สที่อำเภอสารพีเชียงใหม่
คุณตำรวจผมจะเอาไปต่อยอดประกอบอาชีพ

เขายังเคยไปขโมยของร้านอื่นอีก
เอามือถือเอาแท็บเล็ตได้ไปหลายเครื่องเลย

ขายเสร็จแล้วก็เอาเงินมาลงทุนทำร้านลูกชิ้นทอด
ทีนี้แหมดิฉันอ่านไปเนี่ยคุณผู้ชม
มันเหมือนกับที่ที่ฉันบอกเลยว่าไม่ลงทุน
แต่อยากต่อยอดอาชีพใช้วิธีนี้ไม่ได้ค่ะ

ส่งพนักงานสอบสวนที่สพสารพีดำเนินคดีค่ะ
ก็โดนแหละข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพานะเนี่ยนะ